อีกหนึ่งเรื่องสยองเกิดขึ้นในพื้นที่สมุทรปราการคุณผู้ชมครับ
คือปรากฏว่าบ้านหลังนี้เลี้ยงพิษบูเอาไว้สองตัว
ตัวโตอายุสองปีตัวเล็กอายุเจ็ดเดือน

คุณดูหน้ามันนะโอ้โหดุมากนะ

คือนี่ขนาดทำหน้านิ่งนะฮะ ขย่ำคุณยายอาการปางตายอะครับ
คุณยายนี่โดนกัดเข้าไปเนี่ยแขนเนี่ยนะฮะเวอะเลย
แล้วคุณดูนี่ อ้าวภาพเต็มเลยครับ โอ้
คุณยายอายุเจ็ดสิบชื่อว่าคุณยายจำรัฐครับ
แผลถูกกัดที่แขนโอ้โหลึกไปเห็นกระดูกนะคุณคุณผู้ชมครับ
แล้วตรงหน้าโดนอีกสี่แผลครับ
คุณยายจำรัฐอายุเจ็ดสิบถูกพิษบูอายุสองปีชื่อว่าเจ้าดีโด
ซึ่งเลี้ยงไว้ในบ้านเนี่ยกัดแบบไม่ปรานีเลยครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ซอยเทพารักษ์ เก้าสิบหก ซอยย่อยพัฒนาสุข แปด
ตัวเมืองสมุทรปราการสามทุ่มกว่าเมื่อคืนนี้ครับ
คนเจ็บมีสามคนคุณยายนั่นเป็นหนึ่งในสามและอาการหนักสุดด้วย
อายุเยอะด้วยต้องระวังเรื่องการติดเชื้อ
อกจากนี้อีกสองคนที่บาดเจ็บครับ
ผู้หญิงชื่อว่าคุณสรินทิพย์อายุ
คุณสรินทิพย์เนี่ยนะฮะโดนกัดเข้าไปที่บริเวณแขนซ้ายและขาขวา
เย็บไปยี่สิบเอ็ดเข็มนี่เย็บไปหลายสิบเลยนะครับ
อีกหนึ่งคนคือคุณชนละเทพอายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นผู้ชายครับ
โดนกัดเข้าไปแขนซ้าย คนนี้เย็บไปหนึ่งเข็ม
ก็ทั้งสองคนนี้ก็เป็นเหมือนกับเป็นพี่น้องกันด้วย
แล้วก็มีศักดิ์เป็นหลานของคุณยายจำรัฐนะครับ
ทั้งหมดเนี่ยส่งตัวไปโรงพยาบาลแต่ว่าผู้ชายและผู้หญิงที่เป็นหลานเนี่ย
อาการดีขึ้นแล้วก็กลับบ้านได้ เรามีโอกาสได้คุยกับตานิยมครับ
เป็นแฟนของคุณยายครับตานิยมอายุเจ็ดสิบห้าบอกว่าที่บ้านเลี้ยงหมา
มีอยู่สองตัวเป็นพิษบูทั้งคู่ตัวใหญ่หน่อยชื่อว่าดีโด
เป็นตัวผู้อายุสองปีเดี๋ยวลองขึ้นภาพดีโดมาประกอบก็ได้นะครับ
แล้วอีกตัวหนึ่งตัวเล็กชื่อว่าปีโป้ฮะคุณผู้ชมฟังดีนะ
ดีโด่คือตัวที่กัดปีโป้เนี่ยเป็นตัวเล็ก
ทั้งสองตัวเป็นตัวผู้เหมือนกันหมดแต่ไอ้เจ้าปีโป้อายุน้อยแค่เจ็ดเดือนเองครับ
เลี้ยงไว้ตั้งแต่เล็กเล่นกันทุกวัน

เลี้ยงและเล่นทุกวันแต่ไม่คิดว่ามันจะมากัดนี่คือดีโด
ในวันนี้ที่เราลงพื้นที่ไป
น้ำลายไหลอีกต่างหากครับ
คือตอนแรกเนี่ยสัปดาห์ที่แล้ว ลูกของคุณตาเพิ่งโดนกัดไปครั้งหนึ่ง

อ้าวอยู่มากัดได้ยังไงเนี่ย
ก็วางแผนคุยกันว่าเดี๋ยวเอาไปคืนฟาร์มดีกว่า
ระหว่างที่รอมารับคืนไปกลับที่ฟาร์ม
ปรากฏว่ามาเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ซะก่อนนะครับ
มันเกิดอะไรขึ้นก่อนที่ดีโดมันจะสติแตก

เมื่อวานนี้กำลังล้อมวงกินหมูกระทะ
เดี๋ยวอาจจะมีภาพเตาหมูกระทะให้คุณผู้ชมได้เห็นด้วยนะ
ล้อมวงกินหมูกระทะกันปรากฏว่าทะเลาะกันหลานสองคนครับ
น้องผู้หญิงอายุ๒๕กับพี่ชายอายุ๒๗
ทะเลาะกันเรื่องอะไรปลั๊กไฟที่เอามาใช้อะ

พอเสียงดังปั๊บไอ้ดีโด่มันตกใจเลยกระโจนไปกัดผู้หญิงก่อน
พอไปกัดผู้หญิงปั๊บเนี่ยคุณยายเห็นว่าเฮ้ยหลานสาวโดนหมากัด

แต่คุณยายเดินไม่ค่อยแข็งแรงแข้งขาไม่ค่อยดี
พลาดล้มพอล้มปั๊บดีโด้คือปล่อยเขี้ยวจากที่กัดหลานสาว

คุณยายล้มแล้วด้วยไงก็เลยโดน ขย่ำเลยนะครับโอ้โ ฮ

ก็กลายเป็นว่าทั้งสามคนก็โดนกัดทั้งหมดเลยครับ
ตอนนี้เนี่ยนะฮะ ตัวของคุณยายเองคุณหมอยังต้องให้อยู่ที่โรงพยาบาล

มันไปช่วยใคร ไม่รู้เหมือนกัน
หรือว่ากัดทั้งคู่เลยมันก็กัดทั้งคู่

แล้วตัวคุณแม่ไปโดนยังไงคุณยาย

ตามหลานอีกมันหันมาแว้งเหรอ

นักข่าวของเราที่ไปสัมภาษณ์คุณตานี่คือคุณไกด์ธนกรนะครับ

คุณไก๊บอกว่าตอนที่ผมไปถึงบ้านปุ๊บก้าวขาลงมานี่แทบจะหดขากลับขึ้นรถเพราะ
ไอ้เจ้าดีโด้มันต้อนรับด้วยเสียงเห่าแบบนี้ฮะ เนี่ย โหคุณไกด์คือตัวใหญ่เหมือนกันนะยังกลัวเลยอะ โอ้โหเสียวขาเลยคุณไกด์บอกนะครับแล้วไปดูตามพื้นบ้าน แบบดังกังวานมาเลย อุ้ย อืม
บนถนนก็มีคราบเลือดอยู่เหมือนกัน
ตอนนี้ครับทางเจ้าของบ้านประกาศเลยใครพร้อมใครรักหมาโดยเฉพาะพิษบู
ยินดีเลยเอาสองตัวนี้ไปเลี้ยงให้หน่อย
ก็คือเจ้าดีโด่ตัวนี้แล้วน้องของมันคือปีโป้

ทั้งดีโดและปีโป้ใครพร้อมเชิญ
ปรากฏว่าตอนนี้ยังไม่มีใครมารับไปเลี้ยงครับ

พร้อมที่จะรับสองตัวนี้ไปดูแลต่อแต่ขอเวลาจัดเตรียมสถานที่หน่อย
เพราะถ้าเอาไปไม่ใช่ว่าจะเอาไปรับดูแลได้ทันทีนะฮะ
ต้องไปเตรียมสถานที่แล้วต้องแยกคอกเลี้ยง
คาดว่าจะไปแยกเลี้ยงอยู่ที่ชนบุรี จะมารับจากสมุทรปราการพาไปชลบุรี
เย็นนี้เร็วสุดแต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้ายืนยันเข้ามา
ก็คาดว่าถ้าเย็นนี้ไม่ทันช้าสุดคือพรุ่งนี้
เดี๋ยวทันทีที่มีความคืบหน้ารายงานให้ทราบต่อไปนะฮะ